หลายคนที่ตามข่าวนี้มาบอกว่านี่แหละ

ผับอาบอบนวดธุรกิจสีเทาเนี่ยนะคะ

ชั้นใต้เมืองไทยอยู่กับอาจารย์สุภาพแล้ว สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับข่าวนี้เป็นข่าวขายดีข่าวหนึ่ง
เป็นข่าวที่คนอยากรู้ ข่าวที่นักวิชาการด้านสื่อบอก
สื่อให้ความสำคัญกับเรื่องนี้จัง แล้วเราได้อะไรจากการฟาดฟันระหว่าง ชูวิทย์กับสันทนะ
ผมบอกว่าสิ่งที่ได้ ได้เห็นตามมา คือการกวาดล้างอย่างจริงจัง
กับนายทุนจีนสีเทา ชนิดที่ว่า เราไม่เคยเห็นมาก่อน
หัวข่าวที่เป็นข่าวใหญ่วันนี้ก็คือบิ๊กโจ๊กลั่น จับหมด

ทุนจีน แล้วก็ล่าคนที่เป็นนอมินีในไทยด้วย
อีกหัวข่าวหนึ่งบอกว่ารวบนายทุนจีนแก๊งคอนเซนเตอร์
เอาเรื่องแรกก่อน พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หรือบิ๊กโจ๊ก
รองผบตรบอกว่า เมื่อวานเนี่ยได้เรียกประชุม
ฝ่ายสืบสวนทั้งหมดทั้งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ทั้งของฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องทุนจีน เรียกมาประชุมทั้งหมด
รวมถึงเรื่อง คดีนำเข้ายาเสพติดด้วย
ไม่เฉพาะนายทุนจีนที่เข้ามาปฏิบัติการในบ้านเราอย่างเดียว
เราได้มองเห็นคนจีนทั้งหมด เราไม่ได้มองเห็นคนจีนทั้งหมดเป็นอาชญากร
นี่บิ๊กโจ๊กบอก ซึ่งได้มีการปรึกษาหารือกับเอกอัครราชทูตจีนก่อนแล้ว
ก็แปลว่ามีการประสานงานกันระหว่างตำรวจ กับทางสถานทูตจีน
สิ่งที่บิ๊กโจ๊กบอกเป็นรายละเอียดตามมาคือนี่ครับ กลุ่มทุนสีเทา
เหล่านี้ส่วนใหญ่มีสองสัญชาติ ต่างกับคนจีนที่มีสัญชาติเดียว
ทำให้เห็นว่า ส่อจะเข้ามาทำเรื่องไม่ดี
และไม่อยากกลับประเทศจริงอันนี้ถึงพยายามจะทำให้เป็นสองสัญชาติ
แล้วจะเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ย มาบูรณาการร่วมกันทั้งเส้นทางการเงิน
ความเชื่อมโยงถึงบุคคลอื่น สำนวนการสอบสวนมันน่าจะชัดเจนขึ้น
แล้วยังไงต่อแล้วก็จะออกหมายจับให้ครบในคดีกลุ่มทุนจีน
เร่งรัดให้ดำเนินการให้เรียบร้อย ภายในสองสัปดาห์
ใครอยู่เมืองไทยจะต้องจับให้หมด
รวมถึงคนไทยช่วยเหลือ ไม่ว่าจะมีตำแหน่งใด
ถ้าพยานหลักฐานไปถึง ก็จะดำเนินคดี
ส่วนคนจีนที่หลบหนีไปแล้วเนี่ยจะขออนุมัติหมายจับตำรวจสากล
เพื่อประกาศสืบจับไปทั่วโลก
แล้วท่านรองผบตรก็บอกว่าล่าสุดเนี่ย
ขอหมายค้นไปแล้วสามสิบจุด

รถเป็นของใครซื้อที่ไหน

คนไทยมีชื่อเป็นเจ้าของจะต้องเอาตัวมาสอบทั้งหมด
เพราะฉะนั้นการค้นคอนโดและตามตึกต่าง
จะเห็นได้ว่าคนจีนเหล่านี้
ซื้อหมดทั้งฟลอร์คือทั้งชั้น
ตรวจยึดได้ทรัพย์สินต่างๆนำมารวบรวมไว้ในข้อมูลเดียวกันหมด

รองโจ๊กบอกว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่ต้องเป็นไปด้วยความละเอียด
เพื่อจะรวบรวมพยานหลักฐานโดยเฉพาะกลุ่มทุนจีนเหล่านี้
เป็นกลุ่มที่กำลังเงินสูง
จะดำเนินการ รอบคอบรัดกลุ่มชัดเจนแน่นอน
การสู้กับคนรวยจะยากกว่าการสู้กับคนที่มีฐานะด้อยกว่า
แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะกลัวถูกฟ้อง
แต่เพื่อให้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วไม่หลุด
แล้วจะแจ้งให้สื่อมวลชนทราบต่อไป

ที่จะได้เห็นครับ

ใครอยู่เมืองไทยต้องจับให้หมด
คนไทยใครที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือ
ไม่ว่าจะมีตำแหน่งใด

ถ้าพยานหลักฐานสาวไปถึงใครดำเนินคดีหมด
นี่ ฉะนั้น คนไทยก็อยากเห็นตรงนี้แหละครับ
เราตามข่าวเรื่องนี้มาเราอยากเห็นว่าเออ
มันจะสาวไปถึงคนที่คุ้มครองนักธุรกิจสีทุน สีเทา
จากจีนได้มากน้อยแค่ไหน
ถ้าทำอย่างนี้ได้ก็ถือว่า ถอนรากถอนโคนได้ในระดับหนึ่ง
ถ้าถอนรากถอนโคนไม่ได้ วันหนึ่งมันก็กลับมาอีก
มาแผ่กิ่งก้านสาขาอีกเราอ่อนแอเมื่อไหร่
เราเลิกเข้มเมื่อไหร่มันก็กลับมาอีก
ฉะนั้นการถอนรากถอนโคนเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้

นอกจากนั้นที่บิ๊กโจ๊กบอกก็คือว่าทุกฝ่ายต้องให้ความร่วมมือ
เมื่อวานนี้ก็มีข่าวมาจากสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
สตมรวบไต้หวันหัวหน้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ตุนเงินผ่านคอม
สตมก็คือสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
ที่มีผลตำรวจโทภาคภูมิพิพัฒน์ สัจพันธ์เป็นผู้บัญชาการ
ลองฟังผู้บัญชาการตำรวจ ตรวจคนเข้าเมืองบอกหน่อยสิครับ
ท่านบอกว่า หนึ่งในผู้ต้องหาที่จับได้ เป็นชาวไต้หวันนะ
แล้วเป็นหัวหน้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์รายใหญ่ ที่ไปหากินไปหลอกคนฟิลิปปินส์อยู่
ขณะนี้เนี่ยตมอยู่ระหว่างการขยายผลเส้นทางการเงิน
และตรวจสอบทรัพย์สิน ของผู้ต้องหารายนี้ทั้งหมด ที่อยู่ในประเทศไทย
เพื่อดำเนินการอายัดตามคำร้องขอของทางการไต้หวัน นี่คือผลพวงจากจุดเริ่มต้น
ที่คุณชูวิทย์ออกมาเปิดโปง และให้ข้อมูลเบื้องต้น
กับตำรวจมาเป็นลำดับลำดับตั้งแต่ตอนแรก แต่ว่าตอนนั้นตำรวจฟังแล้วก็
เฉยๆมาถึงตอนนี้มันมีเรื่องคลุกโครมถ้าตำรวจที่เกี่ยวข้องเอาจริงเอาจังกับการกวาดล้างจับกุมเสียตั้งแต่รอดแรก มันก็ไม่ขยายผล ไม่ขยายอิทธิพลมาได้ถึงขนาดนี้
เอาล่ะ วันนี้เนี่ยมาถึงจุด ถ้าจะลุกขึ้นมาปราบปรามกวาดล้างอย่างจริงจังก็ถือว่า ดีกว่า นอนหลับไม่รู้นอนคูไม่เห็นเหมือนที่ผ่านมา
ทีนี้ก็มีคำถามตามมา ว่า
การลุกขึ้นมาลุย ธุรกิจสีเทาในคราวนี้
มันจะรวมไปถึงการปราบปรามสวย
จากธุรกิจสีเทาประเภทอาบอบนวด ที่ทุนจีนเป็นเจ้าของด้วยไหม
อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง คือต้องตอบรับว่า เราต้องยอมรับความจริงนะครับ
เรื่องธุรกิจอาบอบนวดเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่มีผลประโยชน์มาก
ใครครอบครองธุรกิจนี้ได้มากกว่าคนนั้นโกยเงินเข้ากระเป๋ามากกว่าก่อนวิกฤตโควิดเนี่ย
ฉะนั้นจะสู้กันระหว่าง ทุนจีนส่วนหนึ่งทุนบ้านเราส่วนหนึ่ง
ค่ายหนึ่งมีอาบอบนวดหลายแห่งอีกค่ายหนึ่งก็มีอาบอบนวดหลายแห่ง
ครองธุรกิจอาบอบนวดได้มากกว่ากัน คนนั้นรวย
แต่เราต้องยอมรับความจริงว่า ถ้าจะปราบ เอาผิดกับธุรกิจอาบอบนวดเรื่องการค้าประเวณี ตรงนั้นยาก
เพราะว่ากฎหมายบ้านเราเนี่ยถือว่าการค้าประเวณีผิดกฎหมาย
การค้าประเวณีผิดกฎหมาย แล้วในอาบอบนวดเนี่ยไม่มีอาบอบนวดไหนที่ไม่มีการค้าประเวณี

ไม่มีอาบอบนวดไหนไม่ส่งสวยให้ตำรวจ ในพื้นที่ และตำรวจที่เกี่ยวข้อง
ในขณะเดียวกันตำรวจในพื้นที่ที่มีสถานอาบอบนวดอยู่ ก็ไม่มีท้องที่ไหนที่ไม่รับสวย จากอาบอบนวด
นี่คือความเป็นจริงที่ปฏิเสธไม่ได้
ฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้ เรื่องทุนไทย ที่ไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องต่างประเทศ
แต่เขาทำอาบอบนวด อันเนี้ย เรื่องยากที่จะไปปราบปรามกฎหมายเรื่องค้าประเวณี
ฉะนั้นเรื่องนี้เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน จัดการกับทุนจีนที่เข้ามาทำผิดกฎหมายค้ายาเสพติด แล้วก็เยาะเย้ยเย้ยหยัน การทำงานของตำรวจไทยเอาตรงนั้นให้ได้
ก่อน ฉะนั้นมาถึงขีดเส้นใต้วันนี้ว่า ประชาชนคนไทยจะคอยดู โดยเฉพาะคนที่มีอิทธิพลคุ้มครองอยู่เบื้องหลัง ที่บิ๊กโจ๊กบอกว่าสาวถึงใครจับหมด
ตำแหน่งอะไรไม่สำคัญยศอะไรไม่สำคัญ อยากฟังเรื่องนี้ครับ นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ